ตำรวจเชียงใหม่ตอนนี้กำลังล่าตัวคนร้าย
บุกเดี่ยวนะคะไปชิงทองที่ห้างดังที่อำเภอฝาง
นาทีคุณผู้ชมคะก่อเหตุกวาดทองไปแปดสิบเส้น
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านหกแสนบาทกำลังล่าตัวกันอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเราเห็นภาพการก่อเหตุ
รวดเร็วมากอะคุณกายปีนกระโดดข้ามไปนะคะ
เคาน์เตอร์แล้วกวาดทองรูปภัณฑ์เอาไปนะคะ
ในตู้โชว์ข้างหลังเนี่ยเนี่ยให้ดูให้ดูตอนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
คือเดินดุ่มเข้ามา มุ่งหน้าเลย มาเลยค่ะแล้ว ก็นะ
ตรงเข้ามา กระโดดข้ามเคาน์เตอร์
กวาดเส้นที่เป็นสร้อยทองเนี่ย
คือเหมือนกับรู้แล้วว่าตรงนี้คือเป้าหมายเนี่ย

แล้วใช้เวลาหนึ่งนาทีกวาดไปเนี่ยนะคะ
เส้นล้านหกนะคะ

อยู่ที่อำเภอฝางเนี่ยค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็
คือพนักงานเนี่ยพยายามวิ่งตามตะโกนให้คนช่วยแต่ไม่ทัน
นะคะนี่เมื่อวานนี้ตอนค่ำนะคะที่ก่อเหตุขึ้น
นะคะทองเนี่ยแต่ละเส้นก็น้ำหนักประมาณห้าบาทถึงสิบห้าบาทนะคะ
แล้วก็ขี่หลบหนีไป
คนร้ายถ้าดูจากรูปภัณฑ์ตรงนี้นะคะพนักงานบอกว่าสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซน
แล้วแต่งตัวมาเต็มยดเลยค่ะสวมหมวกกันน็อกติดสติ๊กเกอร์
มันจะมีสติ๊กเกอร์คล้ายกับเปลวไฟนะคะ
มาถึงปุ๊บตรงมาที่ร้านเอาปืนขู่แล้วกระโดดข้ามเคาน์เตอร์กวาดทองไป
เบื้องต้นพบว่าคนร้ายขี่รถหนีใช้เส้นทางซอยข้างโรงพยาบาลฝางมุ่งหน้าบ้านป่านึกนะคะไปยังสี่แยกโป่งน้ำร้อน
แล้วเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาตำรวจก็ประชุมกันเพื่อติดตามตัวคนร้ายค่ะ
ทางภูมิกับสภ.ฝางสั่งให้เพิ่มกำลังสายตรวจและให้มีที่พักสายตรวจตรงลานจอดรถห้างสรรพสินค้า
และกำชับให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างตรวจตราพื้นที่อย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
เดี๋ยวคงต้องแกะรอยกันต่อค่ะ ครับ